สุพรรณบุรีค่ะคุณผู้ชมผู้ชายคนหนึ่งมาโพสต์เฟซบุ๊ก
แล้วใช้สว่านไฟฟ้าคุณผู้ชมลองนึกภาพนะคะ
สว่านไฟฟ้าเจาะเข้าไปที่ผิวหนังของตัวเอง

ผิวหนังที่เต็มไปด้วยรอยสักแล้วใช้สว่านไฟฟ้าอันเดิม
เจาะไปที่ไม้เข้าไหมเข้า
คุณผู้ชมลองดูคลิปนี้นะคะโอ้ชาวเน็ตพอเข้าไปดูบอกว่า
หนังเหนียวหนังเหนียวนั่นน่ะดูสิ
เออแต่มันไม่เข้าจริงใช่ไหม ไม่เข้าเนี่ยค่ะ
แล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะคะใช้สว่านไฟฟ้าอย่างนี้
เจาะในไม้แล้วเข้านะคะคุณผู้ชม
เจ้าของเฟซบุ๊คโพสต์คลิปนี้พร้อมกับข้อความ
ระบุบอกว่าวันโกนอย่าละวันพระอย่าขาด
ความกระตันอยู่ต่อบีดามารดาเป็นบ่อเกิดแห่งความเจริญ
ไปแห่งหนตำบลใดตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้
พระอะไรจะไปขลังเท่าพระคุณคนในมือคือรูปของพ่อผมเองครับ
นี่แหละค่ะเอาล่ะนักข่าวลงพื้นที่เลยไปที่อำเภออูทอง
จังหวัดสุพรรณบุรีไปสอบถามเจ้าของโพสต์
เจ้าของโพสต์ชื่อว่าอาจารย์พลอาจารย์พลบอกว่า
สิ่งที่โพสต์เนี่ยไม่ใช่ว่าอยากจะโชว์อวดอ้าง
แต่เป็นกุศโลบายบอกว่าการที่คนเราจะแคล้วคลาดปลอดภัย
จะต้องคิดให้ดีคิดดีทำดีรู้จักบุญคุณบุพการี
แล้วท่านจะดีเองนะคะก็คือพระในบ้านนั่นแหละอาจารย์
พลบอกต่อบอกว่าก่อนหน้านี้ ศักยันต์ให้ลูกศิษย์
แต่เลิกศักดิ์ไปแล้วราวสองปีกว่า
ไม่รับดูดวงไม่รับใบ้หวยไม่รับเข้าทรง
ล่าสุดอาจารย์พลค่ะได้มีการโพสต์เฟซบุ๊คพร้อมข้อความบอกว่า
ล่าสุดได้มีการลบคลิปไปแล้วนะคะเพราะมีคนสอบถามมากันมาก
และยืนยันที่โพสต์แบบนี้ไม่ได้ต้องการหวังชื่อเสียงเรียงนาม

เขาบอกว่าในคลิปจะเห็นว่าผู้ที่ศักยันต์แล้วก็เอาสว่านเจาะที่แขนขานั้น
กลวิธีในการเอาดอกสว่านที่ใหญ่และทู่มาใช้
และเมื่อเจอกับผิวที่มันหรือทาน้ำมัน

มีโอกาสที่สว่านจะเจาะไปไม่เข้าในผิวหนัง
รวมถึงผู้ทดลองก็ไม่ได้มีการกดน้ำหนักลงไปมากสักเท่าไหร่นัก
ก็เลยทำให้สว่านหมุนหยุดแต่บริเวณเปลือกผิวหนังนะคะ
ดูเหมือนว่าอาจารย์พลมีอิทธิฤทธิหนังเหนียวฟันแทงไม่เข้า
แต่จริงแล้วนี่คือกลยุทธ์ของเขานะคะ
คือมันจะไม่เกาะไม่เกาะที่ตัวเนื้อครับมันก็เลยทำให้ไม่ลงไปไม่กดลึกลงไป
ดูจากที่เขากดก็คือเขาไม่ได้กดน้ำหนักเยอะ
ก็แค่กดแค่ให้ผิวหนังมันบุ๋มลงไป
แล้วตัวเนื้อเนี่ยอาจจะมีความมันอยู่
ก็เลยทำให้ไม่ถูกเจาะเข้าไป
ถ้าเปลี่ยนดอกสว่านที่มันเล็กกว่านี้แล้วก็กดไปแรงกว่านี้ครับผมว่าน่าจะเข้านะฮะ
มันไม่มีหรอกครับที่เนื้อของเราเนี่ยครับจะ เอ่อเขาเรียกอะไรจะทนกับวัตถุได้
อันนี้มันก็เป็นเรื่องของเทคนิคมากกว่า
ส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของเทคนิคเรื่องของความเชื่อนะคะ
ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมนะ คิดว่าอย่างไร
พูดคุยกันเข้ามาผ่านไลน์หน้าจอเราได้เนี่ยนะคะ